สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศของประชาชนทั่วทุกสารทิศที่แต่งกายในชุดสีดำ
เดินทางมาร่วมงาน ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สะพานภูมิพลค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ร่วมกับภาครัฐเอกชนนะคะ
จัดงานขึ้นมาเพื่อถวายมหาสังฆทานแด่พระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า สำหรับประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ก็จะได้รับของที่ระลึกนะคะ เป็นดินมหามงคลจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
แล้วก็รวมถึงหนังสือนะคะ แล้วก็เข็มกลัดด้วย
ตอนนี้เราอยู่ทางบริเวณด้านหลังเวทีนะคะ แต่ว่า ตามกำหนดการเนี่ย
เวลาหกนาฬิกาสิบเก้านาทีก็จะเริ่มกิจกรรมแล้วนะคะ
ว่าประชาชนยังทยอยกันมาอยู่ค่ะ นี่ก็เห็นเป็นแสงแรกของวันนี้นะคะ
ผ่านมุมมองบนสะพานภูมิพลหนึ่งนะคะ
เท่าที่ทางทีมไทยรัฐนะคะ ได้มาบรรยากาศ
ได้มาสำรวจนะคะ เมื่อเช้านี้เนี่ย คิวแรกๆเลยที่มานะคะ
เขามาถึงนี่ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มของเมื่อวานแล้วค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการปิดถนนกันตั้งแต่ช่วงตีสองนะคะ ปิดสะพานภูมิพล
ซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จัดกิจกรรมค่ะ

ของผู้ที่เข้าร่วมงานก่อนนะคะ ต้องบอกว่ามากมายจริงๆ
พยาบาลมาช่วยหน่อยสิ นิดเดียวแล้วก็บินผ่าน ทำไม
ประชาชนหลายคนนะคะก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมฉายาธิสลักษณ์นะคะ
รวมถึง ใส่ชุดสีดำที่มีสัญลักษณ์เลขเก้านะคะ

ร่วมด้วยในวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปนะ
ค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นนั่นคือเป็นประชาชนที่อยู่
ฝั่งทางสะพานภูมิพลสองนะคะเรายังเห็นว่า ยังมีประชาชน
ทยอยเดินทางมากันอย่างเนืองแน่นเลยล่ะค่ะ
ฝั่งที่จะมีการตักบาตรนะคะ จะเป็นทางฝั่งสะพานภูมิพลหนึ่งนะคะ
แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ส่วนตรงนี้นั้นเป็นบริเวณหลังเวทีค่ะ
โดยจะเปิดให้ประชาชนนะคะขึ้นได้ทั้งฝั่ง พระรามสามนะคะ
แล้วก็ฝั่งถนนปู่เจ้าสมิงพราย
สำหรับประธานในวันนี้นะคะก็จะเป็นพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์นะคะ

ซึ่งงานนี้เนี่ยก็จัดขึ้นเพื่อแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสถาบัน
แล้วก็สะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองนะคะ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่พระองค์ท่านนะคะได้ สร้างไว้ให้ปวงชนชาวไทยได้ใช้นะคะ
แล้วก็นับว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการแก้ไขปัญหาจราจรที่ ในบริเวณนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะคะถือว่ารถติดสาหัสหนักมากนะคะ
เพราะว่าอยู่ติดใกล้กับท่าเรือ แล้วก็เป็นท่าขนส่งสินค้าด้วยนะคะ
การเดินทางได้ค่ะ สุดแค่นี้แล้วไง
เดี๋ยวให้ดูแสงแรกอีกครั้งนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้สวยงาม
มากค่ะคุณผู้ชม น้อยน้อย น้อย

ไม้ครับ
วัน
ยายครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะ อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ
ก็จะมีการทำบุญมหาสังฆทานแด่พระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปนะคะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งจะมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะคะ วัดพิชัยญาติการาม
เป็นประธานในพิธีสงฆ์ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ
การให้ประชาชนร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุดนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ
แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณในการทำความดีค่ะ
ซึ่งประชาชนที่ เข้ามาร่วมงานวันนี้นะคะ ก็จะได้รับของที่ระลึกนะคะ เป็น เข็มกลัดนะคะ
แล้วก็ได้รับดินมหามงคลนะคะ ซึ่งเป็นดินของพ่อหลวงเรามีจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะคะ
ซึ่งก็มาจากดิน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะที่พระองค์เคยเสด็จไป
คือตรงนี้ต้องบอกว่าการจะเคลื่อนตัวไปยังหน้าเวทีได้นั้นค่อนข้างลำบากพอสมควรนะ
เพราะว่า ประชาชนนั้นเนืองแน่นจริงๆ

บริเวณหน้าเวที เวทีมันขึ้นได้สองฝั่ง ถ้าจะขึ้นไปกราบ
สะพานทั้งสองฝั่งตอนนี้ถือว่าปิดการจราจรแล้วนะคะคุณผู้ชม
โดยการจราจรจะเปิดให้ใช้ได้ตามปกติราว สิบโมงนะคะ
งานนี้นับว่าได้ความ
สนใจจากสื่อหลากหลายแขนงนะคะ
แล้วก็หน่วยงานหลากหลายหน่วยงาน ทำงานกันแป๊บนึงแป๊บนึงได้ได้เดี๋ยวเรา แล้วก็มี ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เป็น จิตอาสาด้วยที่เข้ามาร่วมวันนี้
จากมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆนะคะ
ซึ่งการเดินทางมาในวันนี้เนี่ย
จะมีรถประจำทางนะคะ

เนี่ยมาจอด ส่งบริเวณเชิงสะพานทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็ประชาชนก็จะเดินทางต่อขึ้นมาด้วยรถสองแถวที่เตรียมไว้ราว
ยี่สิบ คันนะคะ คันหนึ่งก็จะจุคนได้ประมาณ ยี่สิบแปด คน
ต่อเที่ยวก็จะวนไปกลับอย่างนี้นะคะ ซึ่งรอบแรกคนที่ได้เข้ามาก็ประมาณตีสี่นะคะ
ที่สามารถขึ้นมา บนสะพานนี้ได้
สัญญาณหายหมดเลย อืมไม่มี

จากประชาชนที่มาร่วมงานเยอะมากนะคะ ไม่มั่นใจว่าสัญญาณนั้นจะกระตุกหรือว่า

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ตั้งใจจะมาร่วมงาน
ในวันนี้

พี่เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงอะคะ

ตอนนี้ใช่ไหมคะ การเดินทางเป็นไงบ้างคะสะดวกไหม ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาอำนวยความสะดวกให้เรายังไง ยังไงบ้างคะ ค่ะ ก็สะดวกค่ะ สะดวกค่ะ เขาก็พอนั้นมาเขาก็ช่วยพามาค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไม่มีอุปสรรคค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะ
กับการที่เราตั้งใจมาร่วมงานในวันนี้เราตั้งใจยังไงบ้างคะ ก็อยาก
มาไอ้เนี่ยที่ ที่ในหลวงพอนั้นมาแล้วเคยมาอย่างเงี้ย
แล้วก็พูดไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ยอะไรอะ ให้ลูกชายพูดแทนดีกว่า
เพราะว่าเราเราคำพูด ป้ามันไม่ค่อย
ใช่ ค่ะ แต่เราเห็นเราตั้งใจมาใช่ไหม เราน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านยังไงบ้างคะ? ใช่ค่ะ
วันนี้ มันมันมันอยู่ที่ใจแต่ป้าพูดไม่เป็นนะลูก อืม ตื้นตัน โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ

นะคะ แต่ก็ มีความตื้นตันนะคะ
และความตั้งใจที่จะมานะคะ เราได้เห็นคนหลากหลายแบบนะคะ
หลากหลายถิ่นที่อยู่ทั่วทุกสารทิศที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ

โปสการ์ดนะคะ ก็กำลังเขียนนะคะ เพื่อที่จะหย่อนลงไปในตู้นะคะ
ทางทีมงานพยายามจะเก็บภาพให้ได้หลากหลายมุมนะคะ
แต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ เคลื่อนตัวได้ลำบากแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้บริเวณกลางสะพานที่เป็น
จุดจัดงานคนแน่น

ก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้เนื่องจากว่ามีการ ใส่บาตรนะคะ ก็มีประชาชนเตรียมข้าวของมากันเยอะแยะเลยค่ะ

พระรามสามช่วงนี้ประชาชน ตอนนี้ยังมีประชาชนอยู่ตรงไหน
บ้างแล้วอะค่ะ มองดูนะ ไกลๆนู้นเลย

จากที่ถามเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่แล้ว
ทุกคนต่างมาด้วยความรักค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูภาพตรงนี้นะคะ อันนี้คืออีกทางหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะคะ ยังมีประชาชนที่ต่อแถวรอคิวนะคะ รอจัดสรรการ เอ่อวาง จัดแจงที่นั่งข้างในนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
ก็จะมีการแจ้งเป็นระยะนะคะ
น้องๆนักศึกษานักเรียนก็วันนี้มาร่วมด้วย
โดยกำหนดการพิธีการทั้งหมดจะเสร็จประมาณ แปดโมง

แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะเลทนิดนึง
เพราะว่าตามกำหนดการเดินจะเริ่มหกโมง

เลยยังไม่สามารถเริ่มกิจกรรมได้
ทุกคนต่างก็มีใจคิดถึงพ่อหลวงนะคะ

ในสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ

แสดงความรักความอาลัยด้วยการถือ
พระบรมสารีริกธาตุนะคะของพระองค์ท่าน

ที่สำคัญคือการเข้ามาร่วมงานในวันนี้

ก็เดินทางมากันตั้งแต่เช้ามาก
ทุกคนต่างมาด้วยใจค่ะคุณผู้ชม
การจะเข้ามาตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่า พอมาถึงเชิงสะพานแล้วเนี่ย
จะต้องนั่งรถสองแถวขึ้นมานะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอมาถึงแล้ว
ใช่ว่าจะเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ต้องมีการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ซึ่งก็จะมี จุดสแกนนะคะ ที่เป็นจุดสแกนโลหะ

บางคนที่ต่อแถวรอคิวที่จะเดินทาง มากับรถไม่ไหวนะคะ
ก็เลือกตัดสินใจที่จะเดินเท้าขึ้นมาเอง ซึ่งก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรค่ะ
ก็เป็นจุดแจกนะคะ บริเวณทางเข้า
ซึ่งทุกคนอย่างที่บอกจะได้รับเข็มกลัด ที่ระลึกนะคะ
รูปเลขเก้าแล้วก็ดิน มหามงคล ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ
ซึ่งดินมหามงคลนะคะ จะมีเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป
เก้าสิบเก้า ชุดนะคะ
ที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะคุณผู้ชม นั่นคือประชาชนที่ยังมาไม่ถึงตรงบริเวณที่จัดงานนะคะ
เห็นว่ายัง หนาตาเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศไปดูวิวแป๊บนึงนะคะ
เพราะว่าถ้ามองจากมุมนี้เนี่ย ใน เช้าๆแบบนี้นะคะ สวยงามเลยค่ะ
อาศักดิ์กาสธุรกิจ
คุณผู้ชมอีกก็ได้ค่ะ
พี่รถรถโรงพยาบาลหน่อยพี่

บางคนถอดใจเดินเดินเดินใต้สะพานนี่เลยไม่มาแล้ว เป็นทางแยก หลังได้ครับผม เดียวนะครับเดียว ของพอครับไม่ต้องกลัวครับ วันนี้
เขาก็มีรถสุขามีไว้ให้บริการประชาชนด้วยนะคะ ถ้า
ให้ประเมินจำนวนประชาชนตอนนี้นี่ไม่สามารถประ
เมินด้วยสายตาได้นะคะ ต้องบอกว่ามากมายจริงๆ เขากลัวไม่ได้
ไม่ผมจะเดินมันเด็กแล้วครับตรงนี้ เราตรงไหนก็คนเออ
ใกล้จะถึงแล้ว ใช่แล้ว
แต่นักเรียนหมดแล้วมั้ง
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
ไปเข้าไปยืน
ไปก็ยืนเหมือนกันแหละครับ รอเหมือนกันแหละครับ
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
ให้มันอยู่อย่าง
ต้องเดินแจก แม่พี่เดินแจกไม่ได้ ไม่แจกช่องนี้เสร็จแล้วเดินออกนอก
เราเขาเอา
รถลงมาปล่อยครึ่งทาง ใช่ปล่อยครึ่งทาง
แล้วเดินขึ้นมาทั้งหมดเลย ใช่ ขึ้น
บุตรผ่าน เนี่ยทุ่มนี้เลย
อ่าตอนนี้เพลงสรรเสริญ
บารมีนะคะ ได้บรรเลงขึ้นแล้วนะคะ
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
มันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ทุกคนรู้สึกว่า
จะเริ่มร้องกันจริงๆจังๆยัง ลองแล้ว
เย็นศิราภ
พระพุทธ
ชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง
วังวฤหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย ไปแล้วนะคะกับ
เพลง การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
นะคะ ซึ่งประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้ต่างก็ร่วม
เปล่งเสียงร้องออกมาจาก สุดหัวใจ
เลยนะคะ มีบางคนหลั่งน้ำตา เมื่อได้
รำลึกถึงพระองค์ท่าน
ตอนนี้กิจกรรมทางฝั่งเวทีเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ค่ะคุณผู้ชม ดิฉันพยายามจะเดินทางไปให้ถึงหน้า
เวทีนะคะ เพื่อจะได้เห็นกิจกรรมที่กำลัง
ดำเนินอยู่ตอนนี้ เขาเขาขึ้นไม่ได้อะเขาบอกคนเยอะจัด อยู่นี่นะหน้าปากกา
มันนั่งได้นั่งไหม
ปากการบกวนเปีย
งานไทยนะคะไม่สามารถแจกได้ครบทุกคนจริงๆนะคะ
เมนกันใช้นะคะขอบคุณค่ะ

ค่ะขอบคุณ เคสสองสอง
ขอโทษนะคะ โปสการ์ด
นะคะที่ ประชาชนทุกคน

ไปหย่อนในกล่องนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ย

คะ มันมันไปไม่ได้ แล้วเขาไหลมาเรื่อยๆไม่หยุด แล้วผมไปดัก มันแน่นเลยใหญ่อะเขาอีก ไม่

ภวงประชาเป็นสุขศา

จงสลิขิตดัง

คือต้องบอก

จงสลิขิตดัง

จงสลิขิตดัง

เออ

เมื่อเวลาเมื่อเวลามันกลายเป้าหมายเป็นเวลาที่สุดท้าย
เอาเอาเอา
เมื่อเวลาเมื่อเวลามันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป็นเวลาที่สุดท้าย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

ต้องร่วมกันเขียนคำปฏิญาณตนนะครับ เพื่อที่จะทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยท่านประธานในพิธีจะเขียนคำปฏิญาณเป็นใบแรก แล้วก็ คำปฏิญาณเหล่านี้
ก็จะนำเข้าไปสู่พิธีในช่วงสวดมนต์ข้ามปี ที่จะจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับ ค่ะ
ค่ะและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะได้นำส่งโปสการ์ดเหล่านั้น
กลับไปยังที่อยู่ที่ท่านได้ให้ไว้ในโปสการ์ดด้วยนะคะ Now, ladies and gentlemen.

In tribute to our beloved King Rama nine. ขอเชิญทุกท่านประจำยังจุดถวายสังฆทานของท่านนะคะ
เมื่อถึงเวลาอันสมควรเราจะทำพิธี ทำบุญถวายมหาสังฆทาน
พระสงฆ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชไปพร้อมๆกัน
ครับส่วนประชาชนที่อยู่ บริเวณ ด้าน ตอนนี้ก็ใกล้ เวลานะคะ
ที่จะทำศาสนพิธีนะคะทั้งสองฝั่งนะครับ เรามีจอมอนิเตอร์
วาย มหา สังฆทาน นะคะ กับพระสงฆ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูป ที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมกัน อนุโมทนา นะครับแล้ว ก็ ตั้งจิตอธิษฐาน
ทำความดีแล้วก็ทำมหาสังฆทานครั้งนี้
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของคนไทยทุกคนนะครับ
ในวันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับหลายหน่วยงานนะ
กว่าจะได้จัดงานในวันนี้ขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ วันนี้ต้องขอ ขอบคุณผู้ ที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ทุกท่านเลยนะคะ ขอโทษค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ในโอกาส
หรับช่วงศาสนพิธีให้กับศาสนพิธีกรครับ
พันเอกเกรียงไกรเทพนิมิตรครับ

ขอประทานกราบนมัสการ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์
กรรมการมหาเถรสมาคม

ประธานกรรมการเผยแผ่พุทธศาสนาแห่งชาติ
ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างยิ่ง
บัดนี้กอบด้วยการอันสมควรแล้ว
ก็ผมขอเรียนเชิญพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์
รองนายกรัฐมนตรี
ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส
ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย

ที่บรรยาเรียนครับประธาน
เข้าทางโปรดประธาน
ไปกันได้

แต่ว่า จะเข้ามาถึงตรงลานพิธีนั้นคงจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท้ายแถวนะคะยังอยู่เชิงสะพานยังมีอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจนะคะของผู้คนทั่วทุกสารทิศที่เดินทางมาณที่แห่งนี้นะคะ
เนื่องใน ร่วมทำกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีก็จะมีการประมวลภาพกิจกรรมของช่วงเช้านี้ให้ชมนะคะ
รวมถึงในช่วงครบข่าวดึกวันนี้ด้วยค่ะ
บริเวณ รอบๆเอ่อ เวทีกลางนะคะ เพราะว่าการจะเข้าไปข้างในนั้น
ตรงนี้ประเมินแล้วน่าจะเข้าไปได้ยากพอสมควร
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าลม ลมค่อนข้างแรงนะคะ
ปกติเราคงจะได้เห็นการ สัญจรนะคะ บริเวณสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสอง
ในทุกๆวันแบบเนืองแน่นนะคะ

เป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริที่

มะ ยัง พันเตวิ สุงวิ สุงลักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ กำลัง ดำเนิน ศาสนาพิธี
ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติส ระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ขออนุญาตถ่ายจากจอภาพนะคะ
ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ

พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังส

ตติยัมปิสังฆัง

ฉามิ ตติยัมปิ

ปาตาเว

สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเว
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ

ขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉา
จาราเวระมณี สิกขาปะ ทัง สมาธิยามิ ในจอเราจะได้เห็นภาพมุมสูงนะคะถ่ายทอด
เห็นได้ว่าแน่นขนาด ตลอดทั้งสะพานเลยค่ะ มุสา
วาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมระยะมัชฌะ
มาทัฏฐานา เว
ระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ราเมรยมัชฌปมา
ฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิ
ขาปทานิสีเลนะทุกขติยันติ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพ
ติยันติตัสมาสีลังวิโส ภะเย
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าจำนวน
วน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปได้เมตตาเจริญ
พุทธมนต์บทถวายพรพระตาม
ลำดับ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
โต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะ
โต อะระหะโต สัมมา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
สะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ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
ตลอด แข่งกันช่องเก้า

เก็บ
นี้นะคะการ ดำเนิน ศาสนพิธีก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ
แต่พอย้อนมาดูทางหลังเวทีก็จะเห็นว่าการจัด แถวของประชาชนที่เข้ามาร่วมงานตอนนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม
ประชาชนหลั่งไหลกันมาจริงๆค่ะมากันด้วยใจนะคะเพื่อน้อมนึก รำลึกถึงในพระมหาก

อย่างสะพานแห่งนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นสะพานที่ช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรนะคะ ที่สาหัสสากันใน ย่านพระประแดงนะคะ
นอกจากนี้อีกหนึ่งโครงการพระราชดำรินะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยกันก็คือประตูระบายน้ำคลองลัดโพ
ที่ต้องบอกว่าช่วยเหลือในเรื่องของน้ำท่วมนะคะ แล้วก็การ ไล่น้ำเค็มนะคะ ที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่
หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริของพระองค์นะคะทำให้ ภาคกลางรวมถึงในชุมชนพื้นที่บางพระประแดงด้วยเนี่ย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
ใครที่จะร่วมถวายสังฆทานนะครับรบกวนขึ้นทางบันไดนะครับ
พิธียังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
แต่สำหรับช่วงนี้เนี่ยขอพักการถ่ายทอดสดไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะมีประมวลผลนะคะ การ ทำกิจกรรมในเช้าวันนี้ค่ะ
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ